ก็ถือว่าเข้มข้นเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ
สำหรับศึกเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
วันนี้ไปดูการหาเสียงของผู้สมัครอีกสองท่านนะคะ

ล่องเรือชูนโยบายทำเส้นทางเรือให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะ
นี่แหละค่ะผู้สมัครผู้ว่ากทมหมายเลขหนึ่งคุณวิโรจน์ลักษณะอดิศรค่ะ
ไปกับคุณธัญฑรธนินวัฒนาธรผู้สมัครสกเขตจอมทองเบอร์สี่
หาเสียงด้วยการล่องเรือตลอดแนวเส้นทางคลองสนามชัย
จนถึงคลองบางกอกใหญ่ชูนโยบายการทำเรือเม
กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนและยกระดับการเดินทางทางน้ำ

ก็ต้องไปทางเรือนะคะถ้าหาเสียงเพื่อเรื่องนี้นะคะ
ก็ยังมีเป้าหมายด้วยนะคะที่จะทำให้คลองเส้นนี้กลายเป็น
แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมสำหรับคนไทยและชาวต่างชาติ
เนื่องจากมีสัญลักษณ์ริมน้ำเชิงประวัติศาสตร์มากมาย
ทั้งตลาดน้ำชุมชนเก่าริมน้ำ
รวมถึงวัดดังสมัยโบราณหลายแห่ง

คุณวิโรธก็บอกว่าจะผลักดันเรืออีวี
หรือเรือไฟฟ้ามาใช้ในเส้นทาง
ซึ่งนอกจากจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวแล้ว
ยังช่วยลดมลภาวะทางน้ำและอากาศ
ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ
ต่อกันที่พักไทยสร้างไทยครับ

ผู้สมัครผู้ว่ากอทมเบอร์สิบเอ็ดครับ
ไปกับคุณปวริสาคุณาวรนนท์นะครับ
ผู้สมัครสอกรเขตคณะยาวเบอร์สาม

ไปพบปะพ่อค้าแม่ค้าพี่น้องประชาชน
ที่มาเดินซื้อของในตลาดครับ
ก็มีหลายคนฝากข้อความถึง
คุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์ประธาน
พักไทยสร้างไทยนะฮะ
เรื่องของแนวทางเร่งด่วนครับ
คือการกู้วิกฤตปากท้องของคนไทย
ด้วยการชูนโยบายกองทุนคนตัวเล็ก
กองทุนนี้สร้างขึ้นเพื่อมอบเครดิต
ให้กับคนที่เข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุน

จนต้องไปพึ่งพาหนี้นอกระบบ
กองทุนนี้เป็นกองทุนนะฮะ
ดอกเบี้ยต่ำไม่เกินร้อยละหนึ่งต่อเดือน
แล้วก็จะเป็นส่วนที่ผลักดันนะครับ
ช่วยให้คนไทยหลุดพ้นจากคำว่าหนี้สิน
แล้วกลับมาใช้ชีวิตด้วยรอยยิ้มอีกครั้งหนึ่ง

กระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ซึ่งจะเห็นเป็นรูปธรรมได้ในระยะยาว

ที่ชาวกรุงเทพมหานครนะครับจะสะท้อนปัญหาที่ท่านเห็นที่ท่านเจอ
ผ่านภาพนิ่งคลิปวิดีโอข้อความบรรยายนิดหน่อย
ผ่านลงโซเชียลมีเดียทางช่องทางของคุณผู้ชมที่คุณมี
แต่มันสำคัญตรงแฮชแท็กนี้ครับ
เรียนผู้ว่ามหานครทำครบแบบนี้แล้ว
ปัญหาที่คุณอยากให้แก้ถึงมือผู้ว่าคนใหม่แน่นอนครับ